มาดูที่สุราชธานีกันต่อนะครับ
ตำรวจเร่งหาหลักฐานคดีคนร้าย
ยิงหนุ่มวิศวะเสียชีวิตบนถนนในสวนปาม
ล่าสุดนะครับมีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสี่คน
เป็นสี่คนที่เป็นคนใกล้ชิดกับผู้ตายมาสอบปากคำ
แต่ทุกคนยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
เป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจสพบ้านนาศาล
พร้อมกับแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ได้เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิต
บริเวณถนนทางเข้าสวนปามที่ตำบลลำพูน
อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชธานีครับ
ในที่เกิดเหตุพบศพของนายธีระชูคงอายุ สามสิบห้า ปี
ซึ่งเรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เสียชีวิตในสภาพนอนตะแคงซ้าย
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
บริเวณสะบักซ้ายทะลุหน้าอกหนึ่งนัด
และสะบักขวาทะลุหน้าอกอีกหนึ่งนัดนะครับ
ที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์สีแดงขาว
ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่
ใกล้กันมีขวดน้ำอัดลมบรรจุน้ำกระท่อมตกอยู่หนึ่งขวด

ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง
ที่อยู่ทางเข้าตรงจุดเกิดเหตุเลย

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร ค่ะ
นี่ครับซึ่งภาพจากกล้องตัวนี้สามารถบันทึกช่วงเวลา
ที่น่าจะใกล้เคียงกับช่วงเวลาเกิดเหตุมากที่สุด
คือกลางดึกเลยนะฮะเวลาตีสองห้าสิบหกนาที
เห็นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคัน
โดยคันแรกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้ตาย
ที่ใส่เสื้อสีดำขี่รถเข้าไปภายในซอย
และมีรถจักรยานยนต์อีกคันนะครับ
ซึ่งมีผู้ขับขี่ใส่เสื้อสีขาวขี่ตามเข้าไป
ลักษณะใกล้กันคล้ายกับมาด้วยกัน
จากนั้นตีสองห้าสิบเก้านาทีจะเห็นชายใส่เสื้อสีขาว
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยเกิดเหตุ
แต่หลังจากนั้นกลับไม่พบชายใส่เสื้อสีดำนะครับ

ตอนเข้าเข้าสองคัน ออกมา คันเดียวออกมาคันเดียว
แล้วเวลาห่างกันประมาณสามนาทีเท่านั้น แค่สามนาทีเท่านั้น
นายมารวยชูคงน้องชายของผู้ตาย
บอกว่าปกติพี่ชายมักจะไปนอนเล่น
แล้วก็พักอาศัยอยู่กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่านายโพรง
ซึ่งอยู่บริเวณทางเข้าตรงจุดเกิดเหตุแล้วครับบ้านของนายโพรง
แล้วก็จะมาอยู่ที่บ้านเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น
วันเกิดเหตุพี่ชายก็นอนพักอยู่ที่บ้าน
กับนายกับกับน้องชายเนี่ย
แต่จู่ช่วงประมาณสักสี่ทุ่ม
พี่ชายก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟทั้งหลัง

ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
โดยไม่ได้บอกน้องชายว่าจะออกไปที่ไหนนะครับ
ก่อนหน้านี้พี่ชายก็ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนนะ
แต่จะมีปัญหากับเพื่อนสนิทอีกคนนึงเท่านั้น
ที่เคยชกต่อยกันแต่มันก็นานแล้วเหมือนกันนะ หกถึงเจ็ด

แต่สุดท้ายพี่ชายกับเพื่อนก็กลับมาคืนดีกันแล้วนะ
นี่ฮะกลับมาคืนดีกันแล้วนะครับ ค่ะ
พร้อมกันนี้ยังยอมรับว่าพี่ชายมักชอบดื่มน้ำกระท่อม

ส่วนปมเหตุที่พี่ชายถูกยิงเนี่ย
น้องชายบอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน

สงสัยเพื่อนสนิทของพี่ชายมากที่สุด
เพราะปกติทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็สงสัย เพื่อน แถวบ้านของเมื่อก่อนนั้นเขาเคยทะเลาะวิวาทกับ เพื่อนเขาชื่อคนชื่อโพลงั้นครั้งแต่ไม่รู้จริงเท็จของแม่บอกมาว่า
โพรงที่เซ่โครงโพรงไปเอ็กซเรย์แต่มันไม่แจ้งตำรวจประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้เลย ครับแต่แต่ก็กลับไปดีกันอีกไปเที่ยวอยู่กันอีก นะ คือพี่ชายเราไปตีเขา

ส่วนมากเขาไม่ได้เสพมานานเลย
ก็เพิ่งมาเสพตอนประมาณเดือนที่แล้วนี่
แล้วก็ในการที่จะสืบคดีนี้นะครับ
ทางพนักงานสอบสวนก็เชิญพ่อและแม่ของผู้ตาย

เกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนสนิทของลูกชาย
มักจะอยู่ด้วยกันเป็นประจำหรือไม่นะฮะ

มีการเอารูปเพื่อนแล้วก็ผู้ต้องสงสัยนะครับ

โดยกลุ่มเพื่อนของผู้ตายมีทั้งหมดสี่คน
ลูกชายมักจะไปมั่วสุมอยู่เป็นประจำนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานีเปิดเผยนะครับว่า
คลี่คลายคดีได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยจำนวนสี่คน
ซึ่งแน่นอนนะฮะเป็นกลุ่มเพื่อนของผู้ตายทั้งหมดนี่แหละคุณนะนะครับ
แล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย
แต่เบื้องต้นนะฮะผู้ต้องสงสัยทั้งสี่

ตอนนี้กำลังสอบสวนหาพยานหลักฐาน
ว่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกับคดีนี้หรือไม่อย่างไร
แล้วก็ตรวจปัสสาวะของทั้งสี่คนเนี่ย
พบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
ก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีนะครับ
ทีนี้มันต้องเชื่อมโยงหลายอย่างเลยคุณนะ
ว่าเนี่ยกลุ่มเพื่อนของผู้ตายเนี่ย

ว่าไปเสพน้ำกระท่อมอะไรด้วยกันหรือเปล่า

คดีนี้ยังคลี่คลายไม่ได้นะฮะ